แต่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้ว
อุบัติเหตุครั้งนี้นะมีผู้เสียชีวิตถึงห้าราย
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงเจ็ดราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปดูสภาพรถที่มันพังยับเยินแบบนี้
เพราะมีคนติดอยู่ภายในนะฮะแล้วก็ต้องเร่งทำงาน
แข่งกับเวลาแบบที่จะเห็นนี้นะฮะ
โอ้โหนี่นะครับคุณผู้ชมฮะมีคนที่ติดอยู่ภายในซากรถ

แต่ก็เป็นเหตุสลดเพราะคนที่ติดอยู่ภายใน

แต่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็คือต้องช่วยเหลือคนได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อน
แล้วก็ต้องกู้ศพออกจากรถนะฮะ
ในคลิปเนี่ยกู้ภัยเขาไลฟ์เขาบอกยังไงก็ตาม
ก็ต้องเอาศพออกมาจากรถให้ได้นะครับ
ใช้เครื่องตัดทางเข้าไปงัดซากรถที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็
ในการที่จะช่วยกันงัดช่วยกันดึง

เพื่อจะเอาร่างของคนที่ติดอยู่ภายในออกมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
บนถนนสายวงแหวนเขาแหลมเขาชะกัน
บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านคลองยายอินหมู่๓
ตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้วนะครับ
รถคันเกิดเหตุเป็นรถแวนอิซูซุสีบรอนทะเบียนออ่างรอเรือ

สภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
หงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยินคุณดูสิ
โอ้โห บี้บุบนะฮะแบนแบบนี้นะครับ
มีผู้ติดอยู่ภายในรถแวนคันนี้หลายราย
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันงัดซากรถแล้วก็นำร่างออกมานะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นคนขับรถคือนายประวิทย์จันสว่างอายุสามสิบเก้าปี
กู้ภัยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุใหญ่สลดจริง
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตหกรายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดรายนะครับ
ทางด้านภูมิกับการสพวังสมบูรณ์ดูแลพื้นที่เนี่ยนะครับ
บอกว่าจากการสอบถามทราบว่ารถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วครับ
คาดว่าคงไม่ชำนาญทางพอมาถึงทางแยกจุดเกิดเหตุ

โดยที่กลางวงเวียนมีรูปปั้นโคนมอยู่
คนขับน่าจะหักหลบวงเวียนนี้อย่างเร็ว
จนเกิดเสียหลักเหินลอยข้ามไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
แล้วก็รถพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าเป็นเหตุสลดอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
แล้วก็จากการสอบถามแรงงานชาวกัมพูชาก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นนายประวิทย์คนขับรถนะครับ
ได้พาแรงงานกัมพูชาทั้งชายและหญิง
รวมทั้งหมดในรถแวนนะคุณนะสิบสามคน
เดินทางมาจากอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ
จะไปทำงานที่กรุงเทพและเกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
นี้ใหญ่จริงเพราะว่ามีคนตายถึงหกศพนะฮะ